อีกเพียงสัปดาห์เดียวนะครับก็จะเป็นที่ทราบแน่ชัดแล้วว่า
ใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่
ซึ่งหลายฝ่ายมองนะครับว่าผู้อำนวยการคนใหม่จะต้องเผชิญกับความท้าทาย
ในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ขององค์กรกับประเทศต่าง
หลังจากที่หลายชาติประกาศตัดงบประมาณสนับสนุน
หรือเอกสารที่เป็นประเด็นขัดแย้งระหว่างประเทศ

ที่กำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
จากการเลือกตั้งเพื่อเฟ้นหาผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่
มารับหน้าที่ต่อจากนางอิริน่าโบโกว่า
ซึ่งจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งสมัยที่สองในปีนี้
ปัญหาการเมืองและประเด็นเรื่องการปลอมแปลงประวัติศาสตร์
ซึ่งยิ่งเน้นย้ำถึงอิทธิพลของปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์
ที่ทำให้กระบวนการทำงานขององค์การมรดกโลกต้องประสบกับภาวะชะงักงัน
ไม่ว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งคนใดก็ตามที่ชนะการเลือกตั้ง
ขึ้นเป็นผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่ก็จะต้องเผชิญกับความท้าทาย
ในการเดินหน้าฟื้นฟูความสัมพันธ์ของหน่วยงาน
ซึ่งก่อตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
แต่ต้องดำเนินงานไปโดยปราศจากความราบรื่นและขาดแคลนงบประมาณที่คอยให้การสนับสนุน
โดยสัญญาณที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันย่ำแย่กับประเทศต่างๆ ปรากฏขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
จากกรณีที่นายเบนจามินเนธัญญาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล
ได้ขึ้นกล่าวปราธกฐาในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเมื่อเดือนที่แล้ว
ถือเป็นการกระทำที่ย่ำแย่กว่าข่าวลวง เพราะนี่คือการปลอมแปลงประวัติศาสตร์
ที่ผ่านมาชาวยิวเชื่อว่าสุสานสังฆราชคือสถานที่ที่อับราฮัม อิสอัค และยาโคบ
พร้อมด้วยภรรยาของพวกเขาถูกฝังอยู่ที่นี่
ขณะที่ชาวมุสลิมเชื่อว่า อับราฮัมเป็นผู้สร้างมัสยิดอิบรอฮิมีในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่
หลังญี่ปุ่นขู่ตัดงบเมื่อปีที่แล้วเพื่อแสดงความไม่พอใจ
ให้เป็นมรดกความทรงจำของโลกด้วย
ทำให้องค์กรดังกล่าวต้องยกเลิกโครงการและเลิกจ้างเจ้าหน้าที่จำนวนมาก
มีผู้สมัครชิงตำแหน่งจำนวนเจ็ดคน
ทั้งจากอาเซอร์ไบจาน จีน อียิปต์ ฝรั่งเศส เลบานอน กาตาร์ และเวียดนาม
ผู้สมัครจากอีรักษ์และเวเนซูเอล่าถอนตัว
โดยไม่มีข้อยกเว้นว่าจะเป็นประเทศเล็กหรือประเทศใหญ่
ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องใช้ความพยายามใดในการเจรจากับสหรัฐด้วย
ส่วนผู้สมัครจากฝรั่งเศสและเลบานอนมองว่าในขณะที่เรื่องการเมืองเป็นประเด็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
ภารกิจการสร้างสันติภาพและการส่งเสริมการศึกษาก็ไม่ควรถูกลดความสำคัญลงเช่นเดียวกัน
ทั้งนี้การลงคะแนนเสียงเลือกผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่สามารถมีขึ้นได้ถึง ห้า รอบ
แต่หากผู้สมัครสองคนสุดท้ายมีคะแนนเท่ากัน ก็จะใช้วิธีการจับสลากเพื่อหาผลสรุป